กลับเข้ามาช่วงนี้ดูเรื่องของสีสันข่าวกันบ้าง
ไปดูช้างวาดรูปมันวาดเป็นอะไรฮะ
ปกติเวลาเราร้องเพลงเนี่ยช่างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า

แต่น้องเคยเห็นช่างวาดรูปไหม
ก็เคยเห็นนะแต่ว่าอยากรู้ว่าเจ้าตัวนี้วาดรูปอะไร

คุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปบรรจงดูนะคะว่าเขาวาดรูปอะไร

ชื่อน้องธันวาค่ะเป็นช้างแห่งปางช้างแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตอนนี้ดูไม่ออกจริงค่ะตอนแรกคิดว่าเอ๊ะน้ำทะเลหรือเปล่า
เออใช่เหมือนท้องฟ้าน้ำทะเลใช่ไหม

ฝีมือวาดภาพภูเขาไฟฟูจิของญี่ปุ่นค่ะ
ค่อยเริ่มตั้งแต่แต่งแต้มสีทองฟ้าสักพักหนึ่ง
ภูเขาไฟฟูจิก็โผล่ออกมา

สกุระเป็นซิกเนเจอร์ของญี่ปุ่นเขานะคะ

ไม่เขาบอกว่าผมจะวาด อย่างอื่นอย่างเดียวได้ยังไง

น่ะธันวาวาดตัวเองกับวาดต้นไม้

จริงเก่งกว่าพี่ด้วย

บอกว่าฝีมือดีมากโอ้พี่บุ๊คดูสิ เฮ้ย โอ้โห
มเหอะเต็มสิบไม่หักสักคะแนนเลยแบบ

เตะบอลได้ด้วยนะเก่งทุกเรื่องเก่งทุกอย่าง ศิลปะเก่งทั้งกีฬาลูกเอ้ย